รอบที่ผ่านมาให้รีบไปตรวจสอบสิทธิ
เนื่องจากว่าจะมีการแจกรอบใหม่ในเดือนหน้าแล้วนะครับ
คือนางยานีแสงสีจันทร์บอกว่า
สำหรับกลุ่มรอบเดิมนั้นก็มีกลุ่มผู้สูงอายุ
กลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงทั้งสามกลุ่มนี้
รวมไปถึงผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้
เพื่อไปรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
รอบที่ผ่านมาให้รีบไปตรวจสอบสิทธิ
เนื่องจากว่ากรมบัญชีกลางนั้นจะทำบัตรครั้งที่สามประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย
แล้วคาดว่าจะแจกบัตรได้ประมาณต้นเดือนหน้าอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รายครับ
สำหรับผู้มีสิทธิ์ก็นำบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงเพื่อ
รับบัตรได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดและกรุงเทพมหานคร
ตามที่อยู่ที่แจ้งเอาไว้นะครับแล้วก็สามารถรับได้จนถึงยี่สิบธันวาคมนี้
ถ้าไม่รับตามกำหนดก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายที่ยังไม่สามารถผลิตได้
จากว่าบางรายนั้นข้อมูลไม่ครบถ้วน
ก็ขอให้คนที่ไม่แน่ใจไปตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน
ว่าถูกต้องหรือไม่แล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้องซะ
ถ้าพ้นกำหนดแล้วอาจจะหมดสิทธิ์ในการรับบัตรนี้ไปเลยก็ได้นะครับ
ขณะที่นายลวรนแสงสนิทนะฮะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ก็บอกว่าได้เตรียมปรับหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้มีรายได้น้อยใหม่
ในรอบใหม่จากที่เป็นพิจารณารายบุคคล
ก็จะเป็นรายได้รวมของครอบครัวแทน
เบื้องต้นก็ยังไม่มีการกำหนดรายละเอียดของครอบครัวว่าจะต้องมีรายได้ต่อครอบครัวเท่าไหร่
แต่ว่าหลักเกณฑ์ใหม่นี้จะเตรียมเสนอรัฐมนตรีใหม่ในคอรมอของรัฐบาลชุดใหม่
ถ้าจะเปิดลงทะเบียนก็น่าจะเป็นภายปีนี้

เรื่องของรายได้ครอบครัวจะสามารถคัดกรองผู้ที่มีรายได้น้อยตัวจริงได้มากขึ้น
แล้วก็จะทำให้จำนวนผู้มีสิทธิ์ได้รับบัตรคนจนลดลงมาต่ำกว่าสิบล้านคน
จากปัจจุบันที่มีผู้ได้รับบัตรไปราว สิบสี่ล้านห้าแสนคน
อันนี้ก็แจ้งไว้สำหรับคนที่มีสิทธิ์รับบัตรคนจนในรอบใหม่
รีบไปแจ้งไปตรวจสอบสิทธิ์ซะ นะครับ ใช่ค่ะ